คุณเป็นต่อ รุ่งโรจน์สุวรรณธาดา เจ้าของธุรกิจบอลลูนี่ ลูกโป่งสร้างความสุข ศิลปะแห่งจินตนาการ สร้างเงินล้านด้วยไอเดียสร้างสรรค์
มาอยู่ในช่วงสุดท้ายของแม่บ้านพารวยกันแล้วนะคะ
ช่วงที่แล้วคุณเป็นต่อที่บิดโชว์ซะพวกเราน้ำลายยืดเลย อึ้งอึ้งว่าทำได้ยัง ไง แต่ แต่ สำหรับคนที่ เขามีทักษะมันดูง่ายมากเลย คุณเป็นต่อบอกมันง่ายมากเลยครับ เฮ้ย เป็น บ้าไปเลย เออ เก่ง มาก

แล้ว ต่อไป ใช่ครับ เรา จะทำผึ้งกันครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับให้ คุณแม่ถืออันนี้ไว้ก่อนนะครับ อะแม่ครับ บิด คุณคุณคุณ แม่ทำแบบนี้ครับ บิดนะครับ บิดหนึ่ง อันครับ อ่าใหญ่หน่อยเอานิ้วล็อกไว้ครับสองนิ้วสู้ตายครับคุณแม่ครับเอาแบบนี้แหละครับเอาล็อกไว้ ไม่มี ผึ้ง โอ เค ค่ะ เอาคุณแม่ทำตาม แม่ครับแม่ครับเลยแม่ครับ ครับลูก เอ้ยแม่ แม่มันนิด เดียวเอง บิดตามค่ะคุณแม่
ล็อกไว้ ถูกต้องครับขั้นตอนต่อไปนะครับให้คุณแม่มาดูฝั่งนี้ครับผม ฝั่งนี้นะครับ ครับอ่าพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับให้คุณแม่นะครับเอาอันเนี้ยครับ บิดใส่กันนี้เลยครับคุณแม่ครับ บิดรวมแบบ อันเล็กเนี่ย บิดยังไงคะ

ครับแล้วใช้มือหมุนด้านบนครับคุณแม่ครับ อย่างนั้นแหละครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ หมุนหมุนไปหลาย ๆ รอบครับคุณแม่หมุนแค่ไหนคะแค่นี้อ๋อ บิดบิด

จะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องทำธุรกิจลูกโป่งก็ได้ครับ ถ้าสมมุติว่าเราทำไม่ได้ครับมัน
เหมือนมีเส้นอยู่ตรงกลางอย่างเนี้ย ครับมันจะตกอยู่อย่างเงี้ยเอ้ยทำไม่ได้ทำไม่ได้ แต่เมื่อไหร่ที่ เออมัน
คุณลองทำนะครับ อย่างน้อยๆมันขยับมาแล้ว แล้วเรายิ่งฝึกเนี้ยล องทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับมันก็กลายเป็นบริษัทของผมเองครับอืม อืมใหญ่ เลยอะโอ้ คิดดูดีจากเงินนะคะ หลักพัน เนาะกลายเป็นมูลค่าหกหลักไปได้อะเป็น หลักแสนเจ็ดหลัก เลิศ มากๆต่อเดือนเนี่ยนะคะ คือช่วงไหนที่เป็นแบบช่วง low season ไหมคะ มีไหม อืมยิ่งใหญ่เลยเนาะ ใช่ครับ เจ็ดหลักแล้ว ค่ะเจ็ดหลักแล้ว ค่ะ ใช่ครับเอ่อ เวลาที่เราทำลูกโป่งเนี่ยครับมัน จะแบ่งออกเป็นสอง สอง สองช่วงนะครับ ถ้าสมมติว่าช่วงที่เป็น high season อ่า
เป็นตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภานะครับพอช่วง low season นะครับไม่ต้องห่วงครับ ทุกคนมีวันเกิด วันเกิดมี สามร้อยหกสิบห้า วันคุณสามารถที่เล่นตอนไหนก็ได้ นะครับนอกจากที่จะเป็นช่วงวันเกิดแล้วถามว่ามัน low จริงไหมผมตอบได้เลยว่า จริง
มันยังมีช่วงที่เป็น congratulation ได้อีก ความยินดีอีก แล้วถ้าคุณอยู่ใกล้สถานศึกษานะครับ รับน้องใหม่ ง้อแฟน เซอร์ไพรส์พี่ มีให้กิน สามร้อยหกสิบห้า วันครับ มันไม่มีวันที่แบบที่มันจะ low อะ ผมยังมองไม่เห็นเลย แสดง
ว่ามันคือโล นี่นะคะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณเป็นต่อมากเลยนะคะ จากบอลลูนี่ลูกโป่งสร้างความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะวันนี้นะมาบอกเทคนิคการทำแล้วก็แรงบันดาลใจ แล้วก็แบบคือมันเริ่มต้นจากแบบว่าหลักศูนย์จริง ๆ นะสองพันน่ะ ขอบคุณ ขอบคุณครับ อย่ากังวลคุณผู้ชมท่านไหนเพิ่งเปิดมาดูตอนนี้แล้วดูไม่ทันไม่ต้องกังวลนะคะ สามารถเปิดเข้าไปดูได้เลยย้อนหลังกับ
เราได้ที่เว็บไซต์ไทยรัฐทีวี Facebook หรือ Instagram แม่บ้านประจันบานเปิดได้เลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ กลับมาเจอพวกเราในเวลาดีๆ แบบนี้ได้ใหม่
แม่บ้านประจันบาน ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณมาก กระต่ายกับผึ้ง เราต้องการแบบเนี้ย อันเนี้ยข้างหลังสมมติงานวันเกิดลูกไง งานวันเกิดลูกเราจัดแบบนี้ หน้าบ้านเท่าไหร่ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ ลูกโตแล้วโดยประมาณผมที่สองหมื่นห้าถึงสามหมื่นครับ สองหมื่นห้าถึงสาม จัดให้หลานยังไม่มีใคร จัดให้หลานสิ